ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดของพระเอกสุดฮอตอย่างโป๊ปธนวัฒน์เลยนะคะ
ที่มีโอกาสได้เล่นละครเวทีในพิธีพระบรมราชาพิเศษนะคะ
ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษ
และที่สำคัญคุณยังได้ร่วมงานกับเบลล่ารานี
โดยเจ้าตัวเผยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่จะขอทำอย่างเต็มที่เลย
ส่วนที่แววมาว่ากำลังจะหวนกลับมารับงานจอเงินนั้น
เจ้าตัวยอมรับนะว่าเฮ้ยก็มีทาบทามมาบ้างแต่ขออุบรายละเอียดเอาไว้ก่อนจ้า
เป็นประวัติศาสตร์อย่างนี้ครับตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน
ตื่นเต้นตื่นเต้นฮะก็ครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็ได้ทำอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย
เกี่ยวกับในหลวงของเราอย่างนี้ผมก็ยินดีครับ
หนังก็มีคุยอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ายังจะยังไงครับ
ยังขอไม่บอกแล้วกันนะครับเพราะว่าขอให้มันชัดเจนก่อน
อยากเล่นหนังมากก็เพราะเราก็เริ่มมาจากหนัง